ข่าวต่อไปนี้นี่ ถ้าคุณวราพรเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะได้ผมก็แนะนำ
เพราะผู้ชายคนนี้เมา เมาแล้วไปกอดไปหอม
แล้วไปจับเล่นอวัยวะเพศของสุนัขครับ พอถามว่าไปทำน้องหมาแบบนี้ทำไม
ฟังเขาตอบฮะ จกใหญ่เลย
นี่แหละฮะเหตุผลที่ผมบอกให้คนรักสัตว์
ตำรวจสพนปลือไปที่จุดเกิดเหตุที่คลังสินค้าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุง

ผมเนี่ยนะเห็นผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะมานะ
เมาได้ที่เลยพี่เต็มคาราเบลมาเลยนะ
เดินมานั่งบริเวณคลังสินค้าสักพัก

ไปฟัดหมาตัวเมียสุนัขตัวเมียนะครับ
เมื่อกี้ยังพอพอเข้าใจได้นะแต่ไปจับเล่นอวัยวะของสุนัขด้วยครับ
อวัยวะเพศนะครับ จังหวะนั้นนะครับก็มีสุนัขตัวผู้เดินมาอีกนะ
ผู้ชายคนนี้เขาเอาอีก ไปเล่นอวัยวะเพศของหมาตัวผู้อีก
จากนั้นก็อุ้มสุนัขทั้งสองตัวขึ้นรถแล้วพยายามจะไล่จับสุนัขอีกตัว
แต่ไอ้ตัวนี้มันไม่ยอม มันไม่ไปด้วย นายประทีปบอกว่านะ
สุนัขทั้งสามตัวที่คลังสินค้าเนี่ย ทางคลังเลี้ยงไว้คุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
พอเข้าไปห้ามปั๊บโอ้โหถูกด่าซะแบบสาดเสียเทเสีย
พอถามว่าคุณทำกับสุนัขแบบนี้ทำไมเขาบอกเขาเป็นคนรักสัตว์ครับ
โอ้โหตำรวจมาจะคุยด้วยฮะผู้ชายคนดังกล่าวไม่คุยครับ
แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลยตำรวจบอกไม่เป็นไรรอให้ส่างก่อน
เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเมาแล้วทำตัววุ่นวายอีกข้อหาคือเมาแล้วขับ
ส่วนที่บอกว่ารักสัตว์แหม่พฤติกรรมมันสวนทางกับที่เห็นในกล้องวงจรปิดครับ

แล้วพี่อุ้มน้องหมาไปทำไมครับ อุ้มขึ้นรถไปทำไมพี่ หมาสามตัวเขาอยากสมเสร็จกัน อ๋อครับ แล้วทีนี้เนี่ยมีพวกพี่ๆเขาอยู่เนี่ยเขาเห็นว่าพี่อุ้มหมาขึ้นท้ายรถไปแล้วอะพี่อุ้มไปทำไม แล้วหมาอยู่บนท้ายรถไหม อยู่ครับแล้วลงยัง อ่า อยู่ครับ ลงแล้วแต่ว่าพี่อุ้มขึ้นไปเพื่ออะไรครับ แล้วพี่พี่เอาไปไหนครับ ก็อุ้มขึ้นไง แล้วผมไปยัง แล้วคุณก็เห็นอยู่ว่าผมอุ้มรถอุ้มหมาขึ้นรถแล้วหมามัน
ขึ้นไหมขึ้นแล้วหมาอีกตัวมันมันลงไหมมันก็ลงผมก็ปล่อยให้หมาลงไง อืมค่ะเนี่ยค่ะ ยังดีค่ะที่รปภเขา
เป็นหูเป็นตา นะคะอืม ครับ ถอนหายใจเฮือกเลย ค่ะ